นี่ก็โหดไม่แพ้กันนะคะเลิกกันไปแล้ว
แต่ไม่รู้แค้นใจอะไรกันนักหนา
หญิงชายคู่หนึ่งคบกันแต่เลิกกันไปได้สามปีกว่าแล้วนะคะ
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเหมือนโทรไปชวนฝ่ายชายบอก
เธอออกมากินข้าวกันก็ชวนกันไปกินข้าว
ขี่รถไปรับฝ่ายชายถึงบ้านขี่มาถึงร้านอาหารปุ๊บ
อยู่อยู่มีผู้ชายสองคนกรูออกมาแล้วก็ทำร้ายเตะหัว
เตะต่อยรุมกระทืบฝ่ายหญิงเนี่ยคร่อมมอเตอร์ไซค์
นั่งมองจนเหตุการณ์สงบทุกอย่าง
แล้วก็ไปนะคะ ตอนนี้ฝ่ายชายคนนี้อาการคือสาหัสนะคะ

แล้วมันมีคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้ได้ด้วย
ตายไหมเนี่ย เอาหมวกกันน็อกตี

ถูกคนร้ายสองคนรุมทำร้ายหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในซอยราชบำรุงหนึ่ง

คือจากในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมไกลอาจจะไม่เห็นนะคะ

โดนเอาหมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาดฟาดหลายครั้ง

เฮ้ย ตายป่ะเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบห้าเมษายนนะคะ
หลังเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีนำตัวในทิวส่งโรงพยาบาลตายไหมเนี่ย

เลือดข้างในสมองกรามหักหน้าผิดรูป
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลระยองเพราะต้องรอผ่าตัดสมองยี่สิบเมษายนคือวันมะรืนนี้นะคะ ผู้ก่อเหตุรวมถึงนางนกต่อก็คือแฟนเก่า ยังใช้ชีวิต
ปกติญาติทนไม่ไหวก็เลยต้องมาร้องสื่อ

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ทางเข้ายังมีคราบเลือดในทิวแห้งติดอยู่ที่พื้นถนนอยู่เลยอะค่ะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งพฤติกรรมค่อนข้างชัดเจน
ดูพร้อมกันตีหนึ่งห้าสิบนาทีสิบห้าเมษายน
กลุ่มคนก่อเหตุขี่รถมาทั้งหมดเนี่ย

ผู้ก่อเหตุผู้ชายสองคนลงรถก่อน

ชื่อแบมเนี่ยขี่รถออกไป

หลังจากนั้นวงจรปิดแถวบ้านในทิวก็จะเห็นแบมอะ
ขี่รถไปรับทิวที่บ้าน

พอมาถึงหน้าร้านปุ๊บอะค่ะ

ตัวเองก็คล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วยืนมองอยู่แบบนั้นนะคะ

แต่เลิกกันไปสามปีแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย

กินข้าวกันนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง

ชกต่อยกันกับรุ่นน้องของอ้น

คือไปต่อยกับรุ่นน้องของอ้นไม่ได้มี

กับรุ่นน้องแต่ก็ขอโทษขอโพยกันไป

เมษายนแบมแอดเฟซบุ๊กทิวมา

อยากกลับมาหาทิวอยากมาอยู่ด้วย
ทิวไม่ปฏิเสธแต่ทิว
ว่าเออแต่เราไม่มีรถไปรับอะฝ่ายหญิงเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราขี่รถไปหาเธอก็ได้
เธอช่วยพาเราไปกินข้าวก่อนได้ไหม แล้วก็นี่แหละค่ะ โหดเยี่ยมมากเลยนะ
ขี่รถมาถึงเสร็จปุ๊บพาเขาไปแล้วก็ให้แฟนใหม่ของตัวเองอะกระทืบเขาอะค่ะ
ครอบครัวในทิวบอกว่ามั่นใจเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยวางแผนไว้แล้วแน่นอน
เพราะมันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด บ่ายสองโมงสิบสี่เมษายน
หลังจากที่ทิวทะเลาะกับรุ่นน้องของแฟนใหม่แบม ก็เห็นว่า แฟนใหม่แบมอะ
ขี่รถมาวนเวียนอยู่แถวบ้านของทิวเหมือนจะมาตามหา
หลังก่อเหตุอ้นแฟนของแบมไม่สำนึกผิดเลย
อันนี้ครอบครัวบอกเพราะไปเห็นสตอรี่ในเฟซบุ๊กเขียนว่า
ไอ้คนที่ทักมาข่มขู่ผมเจอกันที่ศาลนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
คนที่ทักมาข่มขู่ผมอะเดี๋ยวเจอกันบนศาล
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะเขาไม่ได้บอกว่าไปเจอในสถานะอะไร
อาจจะเจอในฐานะจำเลยก็ได้นะคะ
ญาติเลยบอกว่าอยากให้จับแบมให้ได้ก่อน
ถ้าจับแบมได้อีกสองคนต้องจับได้แน่นอน
คือเราอยากได้นกต่อ ให้เขาเข้ามา

ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ทิวเขาก็บอกเองแล้วว่า

ซึ่งซึ่งเขาก็คงจะวางแผนมาแล้ว หนูว่านะ
ให้พาแบมมามอบตัวแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปรับทิวอะ
มาโรงพักด้วยเพราะถือว่าเป็นของกลางเป็นวัตถุพยาน
แบมก็มามอบตัวจริง ตำรวจก็สอบปากคำเลยแล้วก็ให้แบมเนี่ย ครับ
พาตำรวจไปจับอ้นอ้นคือแฟนคนปัจจุบัน
แล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจได้ตัวคนก่อเหตุครบทุกคนแล้ว
แล้วก็สอบปากคำกันซึ่งระหว่างที่ผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัว
เอาไว้ที่ห้องสืบสวนสพเมืองระยองค่ะ
แบมโพสต์สตอรี่ลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยนะ นี่โพสต์ภาพนี้แล้วเขียนบอกว่า ว่ายังไง
เอาไว้ค่อยมาคุยกันใหม่ แล้วก็เป็นเอโมจิรูปหน้า
แต่ว่ามีชูสองนิ้วด้านบนเห็นไหมคะ ชูสองนิ้วสองอัน
และข้างล่างเป็นหน้าเหมือนร้องไห้เอาไว้ค่อยมาคุยกันใหม่
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายถึงใครหมายถึงอะไร
วันเดียวกันญาติของทิวคนเจ็บพอรู้ข่าวก็เดินทางมาโรงพักเลย
จะรอดูหน้าคนก่อเหตุค่ะนี่นี่แต่ตำรวจเขากลัวว่า
เดี๋ยวจะบานปลายเลยเถิดกันก็เลยไม่ได้ให้เจอกันนะคะ